สนับสนุนโดย Smart ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh

บ

ข่าวใส่ไข่ สดใหม่

ไม่ให้ก็เมื่อวานก็เจอเขา
เขาก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้ยังไม่พูดนะหนุ่ม
แองจี้มึงเล่าบรรยากาศในห้องแต่งตัวสิ
เอาแบบจริงไม่ต้องตอหลบตอแหลม

คนเราอะเออจริงมันสร้างภาพกันมาเยอะตอนบ่าย
พี่มดกำชับเราไม่ใช่เหรอว่าอย่าพึ่งนะไม่ใช่เหรอ

ยกมือไหว้เถอะ ไหว้ใครหล่อนยังหล่อนนะไหว้พระพระยังไม่รับเลยอีแวง
ก่อนพี่เข้าวงการตั้งแต่วันแรกเข้าวงการ
พี่มีอาจารย์ไหม อาจารย์ที่สอนการแสดงพี่มีไหม อาจารย์อะไร เนี่ย ไม่ใช่เอาจริงพี่แบบตั้งแต่พี่เล่นละครต่างๆเนี่ย พี่เป็นครูรักพัก มีมีก็คือ

โพลิพัฒน์นั่งทำพิธีกรอยู่ยังหายได้ไปบวชนะมึง
ที่นั่งทำพิธีกรอยู่ยังหายไปบวชอยู่กับท่านวอได้อะ
ใครพี่หนุ่มเหรอ ทำพิธีกรแล้วหนีไปบวช แล้วไม่บอกงี้เหรอมด จริงเหรอ เออ เหรอ วันดีคืนดีหนีไปบวชได้ อ้าวบวชเจ๊แก้วก็แก้วเลยอะ เออ นั่นมันเรื่องในอดีต แต่ปัจจุบันก็เลวไม่ได้แพ้กัน คุณฮะเดี๋ยวนะฮะคุณต้องการอีกหนึ่งคดีใช่ไหมฮะ ปัจจุบันเนี่ยเธอก็ไม่ได้แพ้กัน ฉันถึงบอกว่าเอ๊ะตอนนั้นใครบอกว่าเนี่ยทำอะไร คดีเดียวนี่ไม่อิ่มใช่ไหม
การให้เหมือนกัญชัยได้ไหมแบบหวนกระแสให้ได้ไหมแบบว่ารายการให้เหมือนกระแสฉันบอกว่าพี่เอาจริงนะ
หนูต้องไปฝึกจิตก่อนจิตอะไรจิตเหมือนม้าไม่ใช่จิตให้ฝึกจิตเหมือนม้านะ ฝึกจิตใจให้อำมหิตก่อน จริงต้องแกร่งและที่สำคัญเนี่ยทุกวัน นี้ศัตรูหนูก็เยอะอยู่แล้วหนึ่งพี่ถ้าพี่จะให้หนูทำรายการอะเทปละ แสนหนูยังไม่ทำเลยอะทำไม คนก็ถาม เอออ๋อต้องแก่งเหรอ อ๋อต้องแก่งอ๋อ เออ อ่าอ่า อืม

หลายคนทีเดียวแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีประเด็นของครูอิ้ว นะครูอิ้วนี่เป็นครูประจำชั้นเลยนะ ฮะ อืม
แล้วก็จะมีครูสอนภาษาอีกคนนึง ก็คือชื่อมาวิน นะฮะ แล้วก็สี่คน มีคนนึงมีครูประจำชั้น อ่าฮะ โอเคก็ คือห้องนี้มีสามคน สี่คน ครับ ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์
ทั้งหมดเนี่ยออกหมดแล้ว นะครับแล้วก็อีกห้องหนึ่งที่ไปโดนลักษณะเดียวกันเนี่ย
หลังจากที่ผู้ปกครองเขาสงสัยเขาก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดก็ไปเจอว่ามีเรื่องราวของครูอิ้ว
ครูอิ้วอีกคนนึงก็คือออกมากระทำเหมือนกันเลยนะฮะ
มีการผลักหัวเด็ก นะฮะ มีการแบบเอ่อเอาเอาดินสอเนี่ยปาใส่ใส่โต๊ะแล้วก็ ผลักหัวเด็กอะไรอย่างเงี้ยอือ ฮึ อ่าฮะ
เนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าครูในประมาณสิบกว่าคน ที่เป็นแบบนี้ในโรงเรียนนี้ นะฮะ ครับที่เป็นอย่างนี้

คือคือเด็กเนี่ยก็เกิดอาการกลัวนะฮะบางคนนี่ถึงขั้นที่แบบว่าต้องอยู่ติดแม่
แล้วก็ภาวะทั้งคืนนอนไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ
ก็คือเหมือนกับเป็นเป็นพรีคือเตรียม

ปรากฏน้องเนี่ยไปเหมือนกับโดนมีร่องรอยที่บาดแผลที่หน้าอก

แม่เนี่ยก็สงสัยว่ามันเกิดรอยจิกรอยแล้วข้างในเขียว
แต่ครูก็บอกว่าน้องเขาว่ายังไงล่ะคะอะไรอย่างนี้
แม่เขาบอกก็น้องก็ไม่ได้ว่าอะไรอ๋อพอดีเขาทะเลาะกับเพื่อน
แต่เด็กเล็กมันจะไปทะเลาะกับเพื่อนแล้วจิกเป็นรอยเล็บเลยอะ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบหลังจากนั้นแดเนียลก็ยังอยู่ที่นี่แม่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ
ผ่านไปอีกประมาณสักปีหนึ่งแดเนียลขึ้นมาอยู่อนุบาลหนึ่ง
ก็โดนอีกเหมือนกัน อ่าก็โดนผลักหัวโดนทำอะไรอย่างนี้เหมือนกัน อืม
ทำร้ายร่างกายหมด เออโดนทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
วันนี้ก็มีอีกประเด็นนึงเปิดออกมาคือเป็นเรื่องราวของเด็กชั้นป.
สองนะฮะสามสิบกว่าคน โตขึ้นมาหน่อยแล้ว
ปสองปสองเจ็ดขวบเจ็ดขวบนี้ไปโดนอะไรรู้ไหมฮะ
คือน้องเนี่ยก็คุยกันในห้องแล้วก็เหมือนกับไปโดนอ่า
เหมือนกับเล่นกันแล้วก็ไปโดนไอ้ไอ้คีย์บอร์ดอะ
มันเหมือนกับมันจะพังไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าโดนครูประจำชั้นเรียกมา
แล้วก็ใช้ไอ้ด้ามของบุ้งกี่ด้ามของไอ้ที่กวาดตักผงอะ
ตีมือ จนกระทั่งไม้เนี่ยหักเลยนะ

เด็กมันก็มือบวมมือปวดกันหมดเลย

เขาก็เลยไปแจ้งความสามสิบกว่าคนนะ

หลังจากนั้นเนี่ยพ่อแม่ก็เลยไปแจ้งความ

มาแค่เดือนเดียวก็มาเกิดเรื่องนี้

โอ้โหมันก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นอะไรกันตอนนี้ฮะ
ก็ล่าสุดทาง ประธาน
ผู้อำนวยการของโรงเรียนท่านก็ออกมา

ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านก็ได้มีการ
ขอโทษไปแล้วก็คงจะไม่ขอโทษกัน

กรณีแบบนี้คือมีการคัดเลือกยังไง

แต่สิ่งที่ท่านตอบมาบางทีมันก็เราก็ทำเราก็งงอะนะ

วิธีการของท่านคือก็ดูหน้าตาให้มันสะอาดสะอ้าน

เออ ขูดหินปูน

ผมก็ไม่รู้ไงคือประมาณว่ากลัวกลิ่นปาก

ครูเหรอฮะ เออซึ่งผมก็พยายามถาม

ถ้าไปขูดหินปูนคือขูดใจทิ้งก่อนไหมถ้าจะทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เนอะ คือจริงๆมันมัน

กันแล้วถูกต้องไหมล่ะผู้ปกครองแล้วยิ่งดูยิ่งเจอมันไม่ใช่แค่ห้องเดียวแล้วไงตอนเนี้ย ใช่มันก็เป็นแบบนั้นแต่ทีเนี้ย
รู้สึกอนุบาลสองขึ้นไปมันไม่มีกล้องวงจรปิดไง มันจะมีแค่อนุบาลหนึ่ง เด็กเล็กเนี่ยจะ มีแต่ว่าพอพอเป็นอนุบาลสองขึ้นไปรู้สึกจะไม่มี นะทางโรงเรียนเนี่ยเขาก็พยายามจะแก้ไข ตอนนี้นะครับแล้วก็ครูเนี่ยก็ให้ออกยังถึงขั้นผู้บริหารของ สารศาสตร์ที่ราชพฤกษ์ก็เอาออกเหมือนกัน ค่ะอะฮะอ๋อ ตอนเด็กเล็ก มี อ๋อ เด็ก น้อย อะฮะ ครับอืม ครับ
อะไรแบบนี้ก็คือเป็นเป็นเรื่องเป็นราว
แล้ววิธีการคัดเลือกได้คำตอบไหมพี่หนุ่ม?
ไม่ได้คำตอบคือท่านท่านก็ท่านก็ ท่านก็บอกให้มันอยู่ที่ครู
แต่ว่าท่านก็เกิดความไม่สบายใจว่ามันจะมี ผู้ปกครองบางท่านไปเรียกเงินถึงสองล้าน อะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าไอ้ตรงนี้มันคงไม่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าจะมีการขอจะออก
แล้วจะให้เหมือนกับขอค่าเทอมคืนก็ยินดีคืนตามความเหมาะสม
แต่ค่าเยียวยาที่ไปเรียกสองล้านคงเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่า ล่าสุดมัน มี มันมีครูซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะ เขามีสี่ สิบเก้า สาขา
แล้วก็ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือครูเองเนี่ย
ไปยอมรับกับแม่เองว่าครูเนี่ย ทำร้ายเด็ก

ถ้าถ้าครูจะออกเนี่ยคุณแม่จะสบายใจไหมถ้าครูจะออกครูจะได้ออกให้

คือมาไม่ต้องไปดูกล้องวงจรปิดหรอกกูยอมรับเองเลย

ออกอยู่แล้ว มันไม่เกี่ยวหรอกออกคือมันต้องออกอยู่แล้ว
แต่วันนี้ความรับผิดชอบคือเด็กบางคนมันมีเอฟเฟคกับเด็ก

ถ้าสมมุติพี่เป็นลูกพี่อยู่ดีมาตบปากพี่

เด็กบางคนมันตื่นภาวะตอนกลางคืน

วิธีการที่เด็กเองบางคนเนี่ยนะฮะ

เขาจะมีกรรมวิธีในการสอนเด็ก

ครับ ก็ไปพูดประมาณว่า

เวลาตีเสร็จหยิกเสร็จครูก็จะบอกว่า

เหมือนมีภัยใกล้เขาอะไรอย่างเงี้ยเขา
จะกังวลไปหมดเลยเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งอะที่ รู้สึก ที่ที่โดนหยอดไอ้ไอ้ยายา ไอ้ยามันมองอะ มันมองไอ้ที่อยู่ในยาดมนั่นน่ะไปป้ายตาแก ยาดม ยามอง
แล้วถ้าดูแกเด็กก็จะทำมืออย่างนี้

คือเห็นแล้วมันแบบโอ้โหมันมันทำได้ยังไงอะ

ครูเนี่ยจำเป็นต้องมีใบประกอบวิชาชีพของความเป็นครูใน การสอน ถูกไหมฮะ แต่ที่นี่เนี่ยนะ ค่ะใช่ต้อง มีค่ะอ่า ใช่ใช่
เขาไปเช็คมาแล้วเนี่ยโอ้โหเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันน้อยมาก

ก็ส่วนใหญ่คือเอาง่ายเขาบอกว่าใช้คำว่าครูพี่เลี้ยง
เขาไม่ได้ใช้ครูเขาใช้ครูพี่เลี้ยง

คือครูบางคนก็ไม่มีขนาดท่านประธาน

ก็คือเดี๋ยวต้องไปทำแหละแต่ขอเวลาแป๊บนึงอะไรอย่างนี้

เป็นสาขาวิชาชีพที่ต้องแบบเฉพาะทางอะมันต้องมีเหมือนแบบ

เรื่องราวของการที่จะต้องมีการสอบนะฮะสอบ
ในการแบบว่าเรื่องของสภาพจิตใจของของครูเด็กเล็ก

เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยก็เอาลูกไปเรียน
อยู่ดีไปเจอคนภาวะจะมาอ้างว่าแม่กูป่วย พ่อกูติดคุก อ่า อืม
กูทำงานส่งเสียที่บ้านมันไม่ใช่เหตุผลไง

มันไม่ใช่เหตุผลเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องสอบด้วย
โรงเรียนเนี่ยก็ต้องสอบเหมือนกันว่าปูมหลังเป็นยังไง
มีสภาวะจิตใจเป็นยังไงก่อนที่จะมาดูแลเด็กเนี่ย
มันสำคัญมากนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ผมได้ยินข่าวมาว่ามันมีความกดดันของคุณครูเกิดขึ้น

อาจจะทำให้ครูเนี่ยแตกไง
แล้วก็ไปทำร้ายเด็กไปอะไรก็ได้เหมือนกัน
ถ้าสอนไปนานแบบนี้ผมว่าเด็กมีภาวะแพนิคได้นะพี่หนุ่ม
แน่นอน เป็นเป็นบางคนเป็นคือตอนนี้คือเขาต้องการจะเอาลูกออกโรงเรียนเยอะมากนะ เด็กเป็นแล้ว
แต่คนที่บางทีมันก็เกี่ยวกับพ่อแม่ก็คือต้องหาโรงเรียนที่มันใกล้ด้วยถูกต้องไหมล่ะ

เขาแบบว่าเบื้องต้นว่าจะคืนค่าเทอม
ทางโรงเรียนวันนี้รู้สึกรัฐมนตรีช่วยวันนี้เขาจะออกมาเจรจาให้
รัฐมนตรีช่วยศึกษาเขาออกมาเจรจาให้ว่าต้อง
คือนางมาคือท่านรับรองว่าจะดูแลให้ใช่ไหมคะใช่ท่านก็

ผมก็ถามท่านบอกท่านจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า
ท่านบอกไม่ อันนี้คือในฐานะของความเป็นแม่เหมือนกันเนี่ย

แล้วสิ่งที่ทางท่านประธานได้พูดออกมาหรือแม้กระทั่งโรงเรียนเนี่ยชี้แจงมาเนี่ย
ท่านก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยจะเก็บไว้เป็นข้อมูลและหลักฐาน
ในการที่จะตัดสินใจอะไรได้ง่ายขึ้นด้วย

เราลองฟังเสียงรัฐมนตรีสักนิดได้ไหมกัญชัย

แต่อันนี้อันนี้เป็นแค่ตอนแถลงว่าทางลูกชายทางผู้บริหาร
มานั่งพูดคุยกันแล้วก็จะยื่นเจตจำนงอะไรบ้าง หนึ่งสองสาม อืม
ในนี้ก็คือจะมีการติดป้ายชื่อครู
มีการดูแลเด็กให้ดีขึ้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเป็นแบบขั้นพื้นฐาน
ที่มีการยื่นเจตจำนงมาว่าจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย

ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อ เกือบทุกรายการเหมือนกัน ใช่

มุมนึงเนี่ยนะผมบอกแล้วผมก็เข้าใจท่านนะ
คือท่านแก่ คือท่านคือเป็นคนคือแก่แล้วอะคือท่านอาจจะแบบ เหมือนมีความยึดมั่น ในความรู้สึกของท่านเอง อืม ค่ะ
แล้วก็คำพูดบางอย่างเนี่ยเหมือนกับแกเป็นครู
ถูกไหมฮะแกก็จะมีความเฮียบของแกอะไรอย่างเงี้เหมือนครูสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้
ก็คือเข้าใจได้แหละในมุมหนึ่งอะไร
แต่ว่าบางคำตอบบางอย่างที่ตอบออกมา
อาจจะอาจจะ ฟังแล้วมันไม่ไม่เข้าหูหลายๆท่าน

ก็แบบว่าอย่างที่เขาบอกว่าวันนี้ทายาทของทางคุณพ่อเขาอะ
เจ้าของเขาก็ออกมาพูดว่าพ่อเขาไม่ได้ตั้งใจพูดอย่างนั้น
อันนี้คือจริงแล้ว
กับวันนี้ถูกอันนี้มันของเมื่อวาน นี้ของคุณจอมขวัญใช่ไหมล่ะ นะฮะ อีกสิ่งหนึ่งที่วันนี้มีคนพูด

ปียพรแสงโกศึกนะฮะแล้วก็คุณนรงเลิศกิจสิริ
เขาได้แถลงข่าวปมดราม่าของเชอเอมชายานธนุษย์นะฮะสอนทัศน์หมายเลขแปดสิบสอง
โดยมีใจความว่ากฎระเบียบขององค์กรมีชัดเจน
โดยเฉพาะข้อที่ ห้าจุดสองเก้า อะ ว่าด้วย
เรื่องห้ามผู้ประกวดเนี่ยนำพี่เลี้ยงเข้ามาในองค์กร
เพราะทางกองมีพี่เลี้ยงประจำกลุ่มนางงามอยู่แล้ว
ทุกคนรับทราบแล้วก็มีการเซ็นสัญญาชัดเจน
คำว่าคุณเคนเป็นแค่โบรกเกอร์ตามที่น้องนางงามกล่าว
เขาว่าอย่างนั้นทางกองมีหลักฐานว่าไม่จริงทางกองมีหลักฐานว่าไม่จริง
สามารถพิสูจน์ได้ตามกระบวนการยุติธรรม
ที่ว่าคุณเคนเข้ามาประชุมไม่เกินห้าครั้งนั้นก็ไม่จริง
เพราะอะไรฮะมันมีกล้องวงจรปิด
มันมีกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการเข้าประชุมหลายต่อหลายครั้ง ครับ
เรื่องเข้าประชุมเฉพาะงานขายนั้นไม่จริง
จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะประชุมแค่เรื่องการขาย

แล้วก็เรื่องเข้าพบกองน้องนางงามติดต่อผ่านพี่เลี้ยงประจำกลุ่มว่า
อยากพบพี่ปุ้ยนะฮะ

เพื่อปรึกษาเรื่องปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ

แล้วก็พนักงานทุกคนของสตาร์ดอมนะครับ
ซึ่งได้รับเอกสารไปแล้วเนี่ยแต่ไม่เซ็นส่งกลับ

โดยทางกองเนี่ยก็พยายามตามเอกสารมาโดยตลอดเลยนะครับ
แล้วก็เรื่องที่คุณอ้ำสนิทกับผู้เข้าประกวดอีกท่านหนึ่ง
คุณอ้ำไม่มีสิทธิ์ใดในการยกมือให้คะแนนน้องด้วยซ้ำไป

สุดท้าย เรื่องตัดสิทธิ์น้องในฐานะผู้เข้าประกวด
จากสัญญาของทางกองเนี่ยที่ระบุว่าห้ามมีพี่เลี้ยงส่วนตัวนะ
วันนี้ทางกองขอประกาศตัดสิทธิ์อย่างเป็นทางการ
แล้วก็ไม่มีการฟ้องร้องใดนะฮะ
ขณะเดียวกันก็มีการปล่อยแชทหลุดออกมากว่าเจ็ดสิบเก้าหน้า

โดยเป็นข้อความแชทกรุ๊ปไลน์ฮะซึ่งในขณะนั้นเนี่ยก็มีเชอเอม

มีการพูดคุยกันมานานมีการวางแผนเตรียมการกันมาเป็นเดือน
ตั้งแต่กรกฎาคมเรื่องการผลักดังเชอเอม
แล้วก็นินทาผู้เข้าประกวดคนอื่นนะครับ
ทั้งนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการยืนยันข้อเท็จจริง

งานนี้ก็เลยทำเอาทวิตเนี่ยเดือดมากเลยนะครับ
แฮชแท็กมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์สองพันยี่สิบเนี่ย
พุ่งขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง

ฟังเสียงไปฟังเสียงดู เรื่อง ขอตัดสิทธิ์ผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ เรียนคุณชยานุชสรทัศน์ ปรากฏว่าระหว่างการประกวด ท่านได้มีการนำเอานายสิทธิชัย เรววิโรธหรือเคน ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวหรือเป็นพี่เลี้ยงส่วน
ตัวจากภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมกับท่านในระหว่างที่ท่านหรือผู้เข้าประกวดได้ร่วมกิจกรรมกับทางกองประกวดการกระทำของท่าน

การเข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันสิบสอง

ในการประกวดรอบ สามสิบ คนสุดท้าย
ในการประกวด Miss Universe Thailand สองพันสิบสอง
นับแต่วันนี้เป็นต้นไป
คือเรื่องมันมีที่มาที่ไปใช่ไหมฮะก็คือ
คุณแม่น้องเชอเอมเนี่ยเขาก็เป็นผู้กดหมายเลขแปดสิบสองใช่ไหมคะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็คือติดสามสิบคนสุดท้าย
เขาจะเป็นสามสิบ ยี่สิบ สิบห้าจนถึงคนได้มงถูกไหมคะ

ก็มีคนแบบว่าเข้าไปแบบบอกพี่ปุ๋ยนี่แหละว่า

มีคนนี้แบบหนักใจแล้วไม่รู้จะพูดหรือไม่พูดดี

ก็บอกว่าน้องคนนี้มีพี่เลี้ยงอยู่ในกองประกวดด้วยนะ

เพราะว่าเขาก็ต้องรู้ความเคลื่อนไหวทุกอย่างในกองประกวด

มีปฏิพันธ์ไหวพลิบของน้องอะไรอย่างนี้
ปรากฏเขาก็มองว่าถ้าเกิดคนนี้เขารู้เนี่ย

กับอีกยี่สิบเก้าคน

พอกองประกวดรู้ก็คือมีการเป็นดราม่ากันทั้งคืน
จนน้องก็ออกมาพูดเมื่อวานว่าจะมี

คือก่อนที่จะมีการพูดเนี่ย
น้องเชเอมก็ได้บอกว่ามีการขัดขวาง
จากกองประกวดไม่ให้แถลงข่าว
ตอนแรกจะไปแถลงที่รายการนั้นก็ถูกห้าม
โทรไปบอกว่าอย่าขอรบกวนอย่าให้ความร่วมมือนะคะ
น้องก็บอกว่างั้นถ้าไม่ได้น้องก็จะไปแถลงที่

คุณเคนเป็นแค่โบรกเกอร์
ดูแลกันแบบชอบพอกันจะให้หางานให้
ก็คือบอกว่ามันก็ไม่ได้ผิดกฎอะไรนี่

แล้วทางกองประกวดก็เลยให้บอกว่า
งั้นคุณก็ได้การสละสิทธิ์หรือไม่สละสิทธิ์ก็แล้ว
แต่คุณอยากให้คุณสละสิทธิ์ออกจากกองประกวดไป
น้องก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของน้องที่จะเป็นคนสละสิทธิ์เอง
น้องผิดอะไรล่ะก็ให้กองก็โยนมาให้กองประกวดวันนี้ว่า

ถ้าเกิดเห็นว่าน้องไม่ถูกไม่ควรก็ตัดสินน้องละกัน
จนถึงวันนี้ที่คุณทางกองประกวด
ทางทีพีเอ็นออกมาพูด
นั่นแหละก็เป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองกันอยู่
เรื่องราวจริงแล้วคืออย่างที่คุณแองจี้บอกไปแหละ
ก็คือทางน้องเชอเอมเนี่ยเขาเข้ามาประกวด
นะแล้วก็เข้าไปสู่รอบลึกแล้วกำลังเข้าไปลึกเสร็จปุ๊บ

ปรากฏว่ามีประเด็นเรื่องของคุณเคนเนี่ยแหละ

เขาเหมือนกับมีคนไปพูดว่าเอ๊ะมันมีเบอร์โทรส่งโทรศัพท์ขึ้นมา

ติดต่องานของเอมเนี่ยทำไมให้โทรหาเคนอะไรอย่างนี้
คนก็เลยไปจับประเด็นว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่า
เคนเนี่ย เป็นผู้จัดการของเชอเอม แล้วอาจจะเอาข้อมูลต่างๆนานา ซึ่งอยู่ในกองประกวด เป็นผู้จัดการ อืม ไปบอก
ตรงคำถามอย่างที่แองจี้บอกมาบอกทางเชอเอมหรือเปล่า

คือทางฝั่งของตัวเคนเนี่ยเขาเป็นโบรกเกอร์
ครับ นะก็คือแค่เหมือนแบบ
ดู wording ที่พี่โต้งพูดดู อ่าคุณโต้ง
ฝากถามน้องด้วยว่าจ้างช่ำผม
มาทำให้เพื่อไปงาน
ช่างมาช้าไปสิบนาที
แต่ก็ทำได้ทุกอย่างตามเวลาและสวยดังใจเป๊ะ

อ๋อเหรอ เออ
ทีพี่อะไรเนี่ยได้นัดน้องมาทำงานให้แล้วน้องมาสายเป็นสิบสิบนาทีเนี่ย
ทำไมน้องไม่ลดค่าตัวพี่บ้างล่ะคะ อยากเชียร์อยากชมอยากชอบก็เชิญตามสบายอ๋อ
แต่ช่วยถามหาความจริงจากคนในวงการที่เคยทำงานกับน้องกันบ้างว่า
พวกพี่เนี่ยรู้สึกกันยังไงกับน้อง
ไม่นางนางเคยเป็นนางแบบนางแบบมาก่อนเหรอ
แต่คือคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะน้องเป็นนางแบบเป็นนางงามที่มาจากวงการนางแบบ
แต่ก็ไม่ค่อยเห็นคนในวงการนางแบบ มาแบบ support นะเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรก็ไม่ ชอบ ไม่เหมือนตอนมาริยา
จนคนก็เลยบอกว่าก็ไปดูแล้วกันว่าน้องเป็นคนยังไงเนี่ยก็จนแบบตอนนี้ก็คือแบบเป็นสองฝ่ายไง

แต่คือถามว่าน้องเพราะยิ่งล่าสุดเนี่ยไอ้แชทเจ็ดสิบเก้าหน้าเนี่ยก็มีคำพูดที่น้องยอมรับแล้วว่าน้องได้พูดไม่ดี
คือบูลลี่เพื่อนนางงามด้วยกันในในเวทีนั่นแหละมีมีหลายอย่างที่เป็นคำพูดที่ไม่แบบสุภาพ
คือตอนนี้มันก็ค่อยเป็นประเด็นไปเรื่อย
ก็คือต้องรอที่พี่หนุ่มบอกเลยว่าต้องรอดูเอกสารที่บอกว่ายอมรับว่า
ตกลงคุณเป็นหนึ่งในคณะการทำงานกองประกวดหรือเปล่ามีสัญญาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เพราะเขาให้เซ็นทุกคนไงเพราะว่าป้องกันการรั่วไหลของความลับ
เพราะมันจะไม่เวทีจะไม่ศักดิ์สิทธิ์พูดง่าย

ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาก็บอกว่ามีอีกคนนึงน้องอีกคนนึงใช่ไหม
ชื่อน้องน้อง น้องแพลวน้องน้องแพลวหรือใช่ป่ะ เออ น้องแพร ชื่อน้องแพรวนิช
ก็ไม่รู้จักกับคนที่อยู่ในกองประกวด
แต่น้องก็ออกมาพูดแล้วว่ามัน
คือก่อนหน้านี้เขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขารู้จักกับคนนี้
ไม่ได้แบบเป็นความลับอะไรคือเขาทุกคนรู้อยู่แล้วว่ารู้จักกับคน

ใช่เขาชัดเจนอ๋อนะฮะ
ซึ่งมันก็เอาตรงก็สุดท้ายก็คือ
มันเหมือนคล้ายกับว่าถ้าเกิดหนูจะไปทำงานบริษัทพี่หนุ่มอะ
แต่แต่แม่หนูรู้จักกับพี่หนุ่มอย่างนี้

แล้วก็เอสอาร์ต้องมาสัมภาษณ์หนูอย่างนี้
หนูต้องไปสัมภาษณ์บริษัทพี่หนุ่มเขาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์ไง
แล้วพี่เช้ารู้เรื่องปุ๊บพี่เช้ารู้สึกว่าไม่แฟร์ อ๋อ อ่า

ถ้าเกิดหนูเข้าไปทำงานในบริษัทพี่หนุ่ม

คนก็คลายสงสัยไปได้ว่ามันจะมีรับลมคมในเลยหรือเปล่า

พี่เช้านี้ก็รู้จักกันในกองเหมือนกันด้วย

ไม่หรอกแต่อันนี้คืออย่างหนึ่งอะคือคือ
มันเลยทำให้การปลูกครั้งนี้มันดูเป็นแมสมากเลยนะตอนนี้คือมันจาก
คนต้องติดตามแล้ว ก็ขึ้นทวิตเตอร์สองอันเลยอะ
สุดท้ายก็คือต้องอยู่ที่กองประกวดแหละคุณแม่
ซึ่งวันนี้กองประกวดก็ตัดสิน ตัดสิทธิ์ก็จบ ก็ตัดสิทธิ์เลย

คือถ้าผิดกฎของนางงามแต่ไม่ได้ผิดกฎหมาย

แต่ถ้าโดนตัดสิทธิ์ปุ๊บจะกลับมาไม่ได้ในเวทีนี้แล้ว
ก็ใช่ค่ะก็อาจจะ

ไปเวทีอื่นนะแต่น้องคนนี้น่ารักมากเลย
น้องสายลมที่พัดเป็นวงกลมนะฮะ

ส่งทวิตเตอร์เข้ามา ครับ
พี่มดดำจะไปศาลวันไหนจะไปชูป้ายไฟให้

เธอเก็บไว้กับรายการคู่แข่ง
ไม่ใช่มาเก็บความอมหิตไว้กับฉัน ดูดิ
พี่มดดำไปสารวันไหนจะไปชูป้ายไฟน่ารักไหมล่ะ

หนุ่มไปชูให้หนุ่มก่อนเพราะหนุ่มขึ้นก่อนฉัน

ครับผม แล้วคุณแม่เตรียมตัวไงคะเนี่ย

อีหนุ่มรอดปุ๊บอีหนุ่มแบบว่าคนอื่นเอาใหญ่เลย

โอ้วันนั้นจะอ่านข่าวเหมือนจะตายไง
ดาราดาราเขารักกันจะตายหาถามว่าเอามาทำไม

วันนี้เราก็ดูเหมือนสะใจ

เรื่องอะไรคะ ยังยังเดี๋ยวให้จบก่อนคุณเช้าเอาเรื่องนี้ก่อน
สารกว่าที่โดนเธอแว้งกัดเนี่ยละหนุ่ม นี่แว้งต้นต้นชั่วโมงไปรอบแล้วนะเนี่ยกลับมากลางชั่วโมงรอบ เก็บ

ทุกวันนี้ตายอะเวลาตายอะ
มันก็ประหยัดค่าอะไรนะดอกไม้จันทร์อยู่แล้ว
เห็นงานดาราคนอื่นไหมที่เขาต้องซื้อดอกไม้จันทร์เยอะ

เหลือสองอันกูกับหนุ่มสลับกัน
เข้าใจไหมแล้วถ้าสมมุติวันนี้

ไม่มีเวลาที่จะขึ้นส่งไปแล้วนะเราจากกันนะ

เอออ่านข่าวได้ ครับผม

อันนี้น่าสงสารมากเลยนะ น่าสงสารจริง นะฮะครับผม

นะครับผมเรียกว่าสารทึบรังสีเสียชีวิตครับ

ว่าตัวเองเนี่ยตั้งคันด้วยนะครับ

เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าคุณธีรวุฒินะครับผมนะฮะ

ได้โพสต์ข้อความขอความเป็นธรรมจากโรงพยาบาลเอกชน
ชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
หลังจากภรรยาของตัวเองเนี่ยเข้ารับการรักษาตัว
ด้วยอาการปวดท้องน้อยคลื่นไส้อาเจียน
ซึ่งแพทย์เนี่ยสงสัยว่าอาจจะเป็นนิ่วทางเดินปัสสาวะครับ
จึงทำการฉีดสารทึบรังสี
เพื่อทำการเอ็กซาเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ
ช่องท้องส่วนล่างนะครับปรากฏว่า
เกิดอาการแพ้จนอาการสุดหนัก
ก่อนที่จะเสียชีวิตนั่นเองครับ
และมาทราบภายหลังว่าภรรยาเนี่ยกำลังตั้งท้องด้วยนะครับ
จากการที่แพทย์สวนปัสสาวะร่างที่เสียชีวิตแล้ว
ซึ่งหลังเกิดเหตุได้พยายามขอคำอธิบายจากทางโรงพยาบาล

รักษาตามมาตรฐานทุกขั้นตอน
ท้องด้วยฮะแล้วก็เพิ่งรู้ด้วยนะครับ
ทันตแพทย์ธีรวุฒินะครับเปิดเผยถึงว่าเหตุดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด กันยายนนะครับ
ภรรยามีอาการปวดท้องมานานประมาณ สองถึงสาม วัน
เห็นว่าอาการหนักขึ้นครับจึงตัดสินใจเนี่ยพาไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดเชียงใหม่
โดยเลือกคลินิกอายุรกรรมทางเดินอาหาร
เพราะไม่แน่ใจว่าอาการปวดท้องเนี่ยเกิดจากอะไร
ขณะที่คุณหมอเนี่ยแจ้งกับภรรยาว่าสงสัยจะเกิดอาการนิ้วทางเดินปัสสาวะ
ปรากฏว่าภรรยาเนี่ยเกิดอาการแพ้สารทึบรังสีอย่างรุนแรงนะครับ
ต้องนำตัวเข้าห้องฉุกเฉินนะครับใส่เครื่องช่วยหายใจ
แม่จึงโทรศัพท์มาให้แจ้งให้ทราบว่าเพราะตนเนี่ยออกมาติดต่อเรื่องประกัน
พอมาถึงก็พบว่าอาการของภรรยาเนี่ย
สุดลงครับจนแพทย์ต้องปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตนะฮะ

หลังเสียชีวิตเนี่ยแพทย์ที่เป็นเจ้าของไข้คนแรก
พบถุงลักษณะคล้ายถุงน้ำเป็นซีสชนิดหนึ่งครับ

ทำให้ภรรยาเนี่ยปวดท้องอย่างรุนแรง
แล้วก็ยังพบลักษณะของถุงนะที่มีตัวอ่อนเหมือนกับการตั้งคัน

นะฮะอันนี้น่า น่าเศร้ามากนะครับ
เมื่อนำปัสสาวะไปพบไปตรวจก็พบว่า

ตั้งคันได้ เจ็ดถึงแปด สัปดาห์
ตนและครอบครัวเนี่ยสลายใจสลายซ้ำสองนะครับ
เพราะเสียทั้งภรรยาแล้วก็ลูกในคันนั่นเอง
ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ยแพทย์ระบุว่า
เกิดจากน้ำท่วมปอดเฉียบพันธุ์นะครับ
คาดว่าเนี่ยอาจจะมีสาเหตุจากการที่ภรรยาเนี่ย
แพ้สารย้อมสีที่ฉีดเข้าไป
ตนได้พยายามติดต่อเพื่อขอคำชี้แจงกับทางโรงพยาบาลดังกล่าว

อาจจะเกิดจากความผิดพลาดในขั้นตอนการรักษานะครับ

จะมอบส่วนลดให้หากมารักษา

เนี่ยแบบยื่นข้อเสนอแบบว่าเดี๋ยวให้ส่วนลดนะ
ที่โรงพยาบาลเนี่ยสมมุติว่าถ้ามารักษาในครั้งต่อไปเนี่ย

แล้วก็ไม่เคยได้รับคำขอโทษจากโรงพยาบาลเลย

ไปยื่นเรื่องที่แพทยศภานะครับ

ส่วนทางคดีเนี่ยได้ไปแจ้งความไว้แล้วนะครับ
ที่สภ.ภูพิงราชนิเวศนะครับ
ขณะนี้ขณะที่แม่ของทันตแพทย์ธีรวุฒิกล่าวว่าตอนนี้เนี่ย
ลูกชายเนี่ยเหมือนตายคนตายทั้งเป็น
แอบเห็นลูกชายร้องไห้ทั้งเช้าทั้งเย็น
แม้แต่เวลาทำงานก็ยังร้องไห้
อยากให้ทางโรงพยาบาลออกมารับผิดชอบกับเคสนี้ด้วยครับ
นะฮะก็เป็นเรื่องเศร้านะครับผมตัวนี้นะฮะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่
สูญเสียทั้งภรรยาแล้วก็ลูกในคันด้วยนะครับ
ก็คือน่าสงสาร คือตัวภรรยาเองเนี่ยปวดท้อง น่าสงสารจริง
นะฮะแล้วก็เข้าไปเพื่อที่จะทำการรักษา
คุณหมอเองเนี่ยก็ที่โรงพยาบาลนะฮะได้มีการอ่าให้ฉีดเป็นอ่า
ปรากฏว่าแพ้อย่างรุนแรง นะฮะแพ้อย่างรุนแรงสุดท้ายเนี่ย อืม
ก็คือเสียชีวิตในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับผม
พอหลังจากนั้นเนี่ยมีการสวนปัสสาวะนะครับหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
ก็พบว่าไปตรงนะฮะก็คือไปตรงกันก็คือมีการตั้งคัน
นะฮะคือปัสสาวะก็คือชี้ชัดด้วยแล้วก็
ในมุมของการตรวจนะฮะจากผลที่คุณหมอตรวจมาตอนแรกแล้วก็บอกว่า
ท้อง นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย ครับผม
น่าจะมีการคุยกันก่อนบอกทางทางญาติก่อนนะว่า
เดี๋ยวขอตรวจคันตรวจอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนอะ ถึงเวลาเสร็จปุ๊บไปไปทำก่อน
ตัวสามีเป็นทันตแพทย์ เป็นคุณหมอฟัน
กับเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะแกรักภรรยามาก ถูก ต้อง
แล้วก็รอรอรอรอที่จะมีลูกกับภรรยาเนี่ยมานานมากๆแล้วใช่แล้วกำลังจะมีลูกอะ
โอ้โหก็เป็น หัวใจของเขาอะตอนนี้เสียไปทั้งสอง
ขอแสดงความเสียใจนะครับและเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผมนะฮะ อืมน้องอึ้งเลยอะ คนเรา
เอาพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าข่าวแปลกทั่วไทย
พรุ่งนี้หวยออกแล้วเหรอใช่แปลกมีแปลกอีกแล้วเหรอ
ย่ามาเข้าฝันพี่หนุ่ม อยากกินแกงหอย ทำไม อุ้ย

ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน
อ่านะครับก็มีข้อความจากแฟนคลับส่งมาอีกแล้ว

ครับผม คุณสายลมที่พัดเป็นวงกลมคนเดิม

เป็นโอเลี้ยงกับข้าวผัดพิเศษไข่สองฟองให้นะครับพี่มดดำ
หนุ่มประเด็นน่ะอายุห้าสิบสองแล้วเนี่ยมันยังจะแบบว่า
ไม่คิดอยากจะเหลือใครไว้ตอนแก่ตายเลยเหรอ

เอานี้ออกมาเดี๋ยวปักมาโดนแขนผม

เนี่ยออกพรรษาแล้ว จิตใจให้มันสูงส่งบ้างได้ไหม ทำไม

อย่างที่บอกออกพรรษานี่ขอให้มันคิดใหม่ทำไม

ไม่ใช่แม่งเอามาหิตไปวันนึกออกไหม
วันพระก็ผ่านมาแล้ววันออกพรรษาเข้าพรรษา
มันก็เข้ามากันหมดแล้วจิตใจให้มันสูงส่ง
นี่ใส่เสื้อเหมือนแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ

ก็บอกว่าใกล้ถึงช่วงเทศกาลออกพรรษาแล้วเนี่ยนะฮะ
อีกปรากฏการณ์หนึ่งอีกเทศกาลหนึ่ง
ที่คนรอคอยกันเยอะเหลือเกิน
ก็คือเทศกาลยิ่งใหญ่ประจำปีแห่งรุ่มแม่น้ำโขง
ซึ่งปีนี้แม่น้ำโขงต้องยอมรับน้ำเยอะ
นั่นก็คืองานบ้างไฟพญานาคครับ
ซึ่งในปีนี้จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่
ในชื่อประเพณีออกพรรษาและบ้างไฟพญานาคโลกครับ
จัดกันมาจริงเขาจัดกันมาตั้งแต่๒๔กันยายนแล้ว
จนถึงสิบตุลาคมโดยสถานที่จัดงานเนี่ยประเพณีออกพรรษา
และบ้างไฟพญานาคโลกเนี่ยที่จังหวัดหนองคาย
แปลกนะมันก็ขึ้นเยอะที่สุดที่จังหวัดหนองคาย

อ้าวหนุ่มใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ก็จะ แนะนำพวกไปท่องเที่ยว
จะบอกว่าเดี๋ยวทางไทยรัฐของเราก็จะมีถ่ายทอดด้วย
ดูไว้เค้าก็เลยต้องแบบต้องไปหน่อย

คุณจะต้องไปที่นี่ จริงเหรอ ฉันเคยไปแล้ว ไม่ขึ้น ฉันไปแล้วไม่ขึ้น เคยไป เงียบพี่ มัน ไม่ขึ้น

ไม่รู้ฉันไปนั่งรอนั่งรอก็ไม่ขึ้น

แต่ก็ไปนั่งรอก็ไม่ขึ้น
นั่งรอหลายชั่วโมงมากไม่มีขึ้นสักดวงเลย

ถ้าสมมุตินะฮะไปอยู่ตรงบึงกาลตรงวัดอาหง
แล้วที่ถ้ำนาคาเนี่ยที่บึงกาลจะ

ไม่ตรงภูรังกายขึ้นไหมคุณแม่?

บึงโขงหลงขึ้น บึงโขงหลงขึ้น
เขาบอกว่าที่ตอนนี้ที่ บึงโขลงขึ้น
บางทีแบบว่าเริ่มมาขยับมาที่บึงการเยอะ
แต่ปีที่พี่ไปมันขึ้นเยอะที่สุดมันจะตรงโพนพิสัย
เอาอย่างนี้จะขัดเพื่ออะไรหนุ่มนะฮะ
คือยี่สิบเก้ากันยายนคือวันนี้ใช่ไหม
ถึงห้าตุลาคมเนี่ยก็จะมีงานนะฮะณลานวัฒนธรรมหน้าวัดลำดวน
ตรงนี้นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกัน
วันที่สอง สองเนี่ยสองถึงสิบตุลาคมเนี่ยจะลาดนาคาเบิกฟ้า
ที่อำเภอโพนพิสัยนะฮะน่าจะแถววัดไทย
แล้วก็หนึ่งถึงสามตุลาเนี่ยตรงนี้ก็จะขึ้นเยอะนะครับ
บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอรัตนวาปี
แล้วก็ขยับไปอีกนะครับวันที่ยี่สิบสี่นี่ผ่านมาแล้วนะ

นะครับณลานวัฒนธรรมนะครับถ้ำเบิ้งเวียงหนึ่งอำเภอศรีเชียงใหม่ เบิ่งเวียงหนึ่งนะฮะอำเภอศรีเชียงใหม่ เบิ่งเวียง
แล้วก็ยี่สิบนี่ก็ผ่านมาแล้วยี่สิบแปดกันยายนก็ไปจัดที่ท่าบ่อ
นะครับเอ้าส่วนสามสิบกันยายนถึงสามตุลาคม

วันนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงสามตุลาคมเนี่ย
เขาจะไปจัดกันที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอสังคมฮะ
แต่ที่วัดลำดวนเนี่ยนะอยู่ตรงไหน

คือมันจะถาม ไหนจะเลียแข้งเลียขาเจ้าของไม่กิน อ๋อเห็นมด
ฉีดนะฉีดนะ เออทาเข้าไปแล้วก็ยัดยัดไม่แล้วก็กินเข้าไป ไม่เดี๋ยวก่

นู่นดูเขาเอาขึ้นแผนที่แล้วดูครับผม

ไม่อยากรู้ว่าวัดลำดวนตรงไหนถามก็ไม่ได้

ถามแค่นั้นเองว่าวัดลำดวนอยู่ไหนก็เห็น
มันใช่เรื่องที่จะถามไหมล่ะกลางวันไม่ถามไอ้หมวยบ้างล่ะ
ตกเย็นมันเป็นบ้าหรือยังไงวะ

เวลาก็จะหมดมานั่งด่าแม่งครึ่งชั่วโมงข่าวเคอไม่ต้องอ่าน
สรุปแล้วเนี่ยไอ้ไฮไลท์ของการชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค
ห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดรู้จักใช่ไหม รู้จัก
มันตรงกับวันที่สองตุลาคม
ที่บริเวณริมฝั่งโขงครับจังหวัดน้องคาย

คือยาวไปเลยจากอำเภอสังคมมันก็เข้าบึงการแล้ว
โดยแต่ละสถานที่ก็จะเต็มอิ่มไปด้วยกิจกรรมมากมายครับ

จะมีตั้งแต่อำเภอเมืองอำเภอพลพิสัย
อำเภอรัตนวาปีอำเภอศรีเชียงใหม่
อำเภอท่าบ่ออำเภอสังคม
ครับนะก็จะมีกันหมดเลยครับผม

ผู้สื่อข่าวรายงานนะที่บ้านของนายวุฒิไกรชิดนรงค์
อายุสี่สิบเจ็ดปีนะฮะอยู่บ้านเลขที่สองสอง
หมู่บ้านทิวเขาจังหวัดกระบี่

มีสีแดงทั้งตัวโผล่อยู่ในบ้าน
นี่ดู ไปตกทั้งสีที่ไหนไหนมาหรือเปล่าเนี่ย อืม

บอกว่าขณะกำลังนั่งนำเหรียญไอ้ไข่เปลี่ยนสร้อยอยู่เนี่ยนะ
เพื่อนำมาแขวนคอนะฮะ

เกาะอยู่บนฝาผนังครัว นะฮะ
แล้วมันก็ร้องอย่างนี้

เออทำไมฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าจิ้งจก

มันไม่ใช่ จิ้งจกเลยน้องจิ้งจกจิ้งจก

และคิดว่าน่าจะต้องนำโชคมาให้เขาด้วย

บ้านเลขที่สองสองแปดทับแปด

มาที่เรื่องของน้องเฟียฟ้ากันบ้างดีกว่า

พระธาตุบังพวนยิ่งหมุนกว่านี้ไหมล่ะ หมุนกว่านี้เยอะ หมุนตรงไหนวะ
ดูภาพใหญ่เอามา ไหน ไหน ไม่แองจี้แองจี้
แองจี้เวลาเลือกข่าวหนูต้องมีสตินะลูก ไหน นี่ไง ไหนแล้วหมุนตรงไหน
บ้า นะฮะ นี่มันก็เป็นทางน้ำมันก็เป็นอย่างนี้ ล่าสุดนะครับ
พี่อิวเขาบอกอย่างนั้นนะแม่ เออต้องพี่หนุ่มพี่หนุ่มต้องดูในไอจี
จะเห็นเป็นวงกลมหมุนอยู่ด้านหลังแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วก็ดูซ้ำๆ
รอบอย่างนี้ถ้าสมมุติฉันไปยืนอยู่ริมโขงพญานาคคงมาหาฉันเต็มไปหมด
มันหมุนสู้ตายเลยอย่างนั้นมันก็หมุนอยู่แล้วถ้าน้ำเชี่ยว
มันหมุนอยู่แล้วนะกัญชัยเนาะอะไร นะครับผมอันนี้ปฏิหารพี่หนุ่ม
อะไรปฏิหาร ปาฏิหาริย์นะฮะฟังน้องเขาหน่อย อะไรสบายใจเอาเบรกไหมล่ะ
ล่าสุดออกมาเผยคลิปยังไม่เสร็จด้วย นะครับผมเผยคลิปกวดน้ำผ่าน ต่อไปก่อน
เป็นน้ำวนยินดียินดีเฟี้ยวฟ้าวขอส่งบุญนะครับ
ขอส่งกุศลที่ข้าพเจ้าเพียรสร้างมาส่งถึงพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่ร้อยเก้าพระรัตนตรัย
พระอรหันต์พระโพธิสัตว์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ เทพเทวดานางฟ้า อะโอเค
นะฮะ ครับผมเนี่ยหมุน เดี๋ยวกลับมาครับ
หมอดูทักเลิกดีหนึ่งตุลาฟ้องล็อตแรกเถอะ ไม่เรื่องฟ้องร้องร้องฉันไม่ค่อยอยากจะอ่าน ฟ้องใคร
จะไม่เข้าตัว เดี๋ยวเร็วนี้ต้องมานั่งนะก็คือฟ้องแมทพิรณีเขาเตรียมดำเนินคดี
เอาคนที่แบบว่าเอาบุคคลที่มาคอมเมนต์เขาในเชิงที่ทำให้เขาเสียหายเนี่ย
โดยมอบหมายให้ทนายนิด้านั่นแหละรวบรวมข้อมูลเตรียมดำเนินคดีหลังจากต้องอดทนมานานกว่าสองปี
ทนายนิด้าก็ได้โพสต์รายชื่อล็อตแรกนะฮะเพื่อเตรียมฟ้องร้องคดีฐานหมิ่นประมาท
การโฆษณาพร้อมยืนยันว่าเตรียมตีตัวเดินทางล่วงหน้าได้เลยฮะ
เพราะมีทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยอันนี้
ล่าสุดทนายนิด้าเนี่ยเขาได้เผยถึงความคืบหน้าในคดีว่าตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะไปยื่นฟ้องเมื่อวันจันทร์
แต่ปรากฏว่าไปมูเตลูมาโดยทักว่าหนึ่งตุลาคมถึงจะดีในทุกเรื่องถึงจะทำมา
อันนี้ส่งไปคุณมดดำได้ นะ ไม่เอา อืม ทำไมอะ
พร้อมกับข้าวผัด คู่ซี
อีหนุ่มฉันจะส่งให้เธอก่อนอุบาท
พรุ่งนี้หาคนอื่นมาจัดรายการแทนฉันด้วยถ้ากัญชัยยังจัดอยู่ฉันจะลาออกนะฮะ

ใครจะมาวะเนี่ย
สวัสดีครับ